คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ
เราก็ได้นำเสนอข่าวของน้องผู้หญิงคนนึงชื่อว่าน้องพลอย
น้องเป็นนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะเนี่ย
จะเป็นคลิปนี้ที่หลายคนได้เห็นกันเป็นอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เชิญปริญญาบัตรจากกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ไปพระราชทานกับนางสาวอัศมาพุกโตนะคะ
บัณฑิตคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าน้องพลอยเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งไตระยะ
สุดท้ายน้องก็เลยต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็เนี่ยเป็นการมอบปริญญาบัตรกันบนเตียงคนไข้เลยนะคะน้องอายุ ยี่สิบสี่ ปีใส่ครุยบัณฑิตนอนรับปริญญาบัตรบนเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี สิบสอง กันยายน
เป็นความฝันของน้องที่ จะเรียนจบและได้รับปริญญาให้กับคุณพ่อคุณแม่ ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะ เป็นข่าวร้ายนะคะน้องเสียชีวิตแล้วค่ะ
จากไปอย่างสงบนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดหลวงปรีชากูล
ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครอบครัวก็เอาชุดคุยเอาปริญญาบัตร
แล้วก็เข็มวิทยาฐานะจุฬาบัณฑิตมาวางไว้ที่หน้าโรงศพของน้องด้วย
นางอภิญญาพุกโตคุณแม่ของน้องพลอยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
พลอยบอกกับแม่มาตลอดเลยบอกว่าความฝ่ายฝันของน้องคืออยากจะเป็นครู
น้องก็เลยเรียนสาขาคารุศาสตร์อยากไปเป็นครูบนดอยค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือความฝันการเป็นครูเนี่ยก็เป็นความฝันของคุณแม่ตอนสาวด้วย
น้องเลยมุ่งมั่นตั้งใจมากที่จะเข้าคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ได้
แล้วก็อยากที่จะเรียนให้จบแต่ด้วยปัญหาสุขภาพของน้องค่ะ
คุณแม่และน้องพลอยเนี่ยสู้กันมาตลอดสู้อยู่ข้างกันมาด้วยกันตลอด
จนกระทั่งน้องก็ได้รับปริญญาบัตรสมอย่างที่ตั้งใจจริงนะคะ
แล้วก็จากไปอย่างสงบแต่แม่ภูมิใจในตัวลูกสาวมากนะคะ
ทำให้ความฝันของแม่ครึ่งหนึ่งเป็นจริงก็คือเห็นน้องสวมชุดคุย

น้องเสียวันที่สิบเอ็ดค่ะตอนบ่ายโมง
ก็ถึงที่สุดก็แม่ก็บอกน้องนะ
บอกทุกวันพากันสวดมนต์ทุกวันค่ะแล้วก็บอกว่า
ความเจ็บปวดไม่ใช่ของเราร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรานะลูก
หลับและตื่นอยู่ในทะเลบุญพุทธโธนะลูกพระอรหันต์นะลูก
ให้พระอรหันต์นำทาง ให้ลูกไปได้ดวงตาที่เห็นธรรมไม่
ไม่ต้องกลับมาเวียนไหว้ตายเกิดในวัตตาสงสารอีก
ขอให้ลูกได้เข้าสู่พระนิพานแล้วแม่ก็บอกว่า
นิพพานะปัจโยโหตุนะลูกพุทธโธนะลูก นี่คือสุดท้ายของน้อง
เพื่อนและรุ่นพี่ก็บอกว่าเสียดายมากนะคะ
ที่ต้องสูญเสียน้องพลอยไปคือน้องเป็นคนคิดบวกมาก
แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากค่ะ

แข็งมากหนูจะบอกว่าเขาว่าเข้มแข็งกว่าพวกเราอีก

ก็แบบเออก็ตอนเรามาขณะที่ป่วยหนักก็

คิดมากก็จะมีแซวมีแห่ทุกคนปกติค่ะเป็น
เป็นคนเก่งแกร่งแล้วก็สู้ชีวิตมาก
หนูว่าก็คงมีแม่ที่เป็นต้นแบบที่ดีให้เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าน้องไปเป็นครูเนี่ยน้องสามารถเป็นครูที่ดีได้เลย
ความพลังบวกจากเขาความน่ารักความสดใสจากเขาน่าจะช่วยให้ เด็กๆมีความสุขในการเรียนครับ สำหรับการบำเพ็ญ
น้องพลอยทางญาติได้ตั้งสวดพระอภิธรรมศพจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ส่วน สิบห้า ธันวาคม สี่โมงเย็นจะมีพิธีฌาปนกิจที่วัดหลวงปรีชากูลจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องพลอยด้วยนะคะ